ธนบัตรที่ระลึกของในหลวงรัชกาลที่เก้าใส่กรอบ
เป็นที่ระลึกเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะ
ประชาชนต่างพากันนำธนบัตรที่ระลึก

นำไปเข้ากรอบที่ร้านปริญญากรอบรูป
บนถนนเฉลิมพระเกียรติในเขตเทศบาลนครขอนแก่น
เก็บไว้เป็นที่ระลึกและเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน
ที่มีต่อประสบกรณิกรชาวไทยตลอดระยะเวลาที่ทรงครองราชนะคะ
นายพระควัฒน์ศรีคเนรัฐเจ้าของร้านบอกว่าตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาช่วงต้นเดือนเลยค่ะ
มีประชาชนนำธนบัตรที่ระลึกในหลวงรัชกาลที่ เก้า ไปเข้ากรอบเฉลี่ยวันละ ยี่สิบ ชุด
ซึ่งถือว่ามากกว่าปกติหลายเท่าตัว
ขณะเดียวกันทางร้านได้สั่งนะคะที่ใส่ธนบัตรกรอบรูปแบบสวยงาม
ที่สามารถใส่ธนบัตรฉบับละ ยี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย ห้าร้อย และ หนึ่งพัน บาท
ไว้บริการลูกค้าด้วยเช่นกันค่ะ
และสำหรับใครที่ต้องการธนบัตรที่ระลึกเจ้าของร้านบอกว่า
ก็มีให้แลกตามราคาของธนบัตรไม่คิดราคาเพิ่มนะคะ
เพื่อต้องการจะแบ่งปันให้กับประชาชนที่ยังไม่มีธนบัตรที่ระลึก
อกจากนี้ประชาชนยังนำพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ไปใส่กรอบเพื่อความสวยงามอีกด้วยค่ะ